คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของคู่รักชาวญี่ปุ่น

แต่ติดใจอาหารไทยประเทศไทยคนไทย
ติดใจเมืองไทยถึงขั้นตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำมา สิบสอง ปี

บริษัทแม่บอกว่าได้เวลากลับไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้ว

มาอยู่เมืองไทยมาทำงานเมืองไทยอยู่นานแล้วอะ

คู่รักชาวญี่ปุ่นที่อยู่เมืองไทยมานาน
โพสต์ว่า ลาออกจากบริษัทญี่ปุ่นที่ทำงานมา สิบสอง ปี

หลังจากทางบริษัทเรียกตัวให้กลับไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น
ทำเรื่องของการท่องเที่ยวแนะนำการท่องเที่ยวในเมืองไทย
ให้ กับชาว ญี่ปุ่น เนี่ ยเที่ยว หลายที่เลย กอล์ฟที่ใหญ่ที่สุดแผ่น ลำดับที่สอง ครับ อ่า
และทั้งคู่บอกว่าก็ระหว่างเที่ยว
มันเจอแต่ประสบการณ์ดีเจอเพื่อนดี
สัมผัสเสน่ห์ของเมืองไทย
ทีนี้พอมีคำสั่งจากบริษัทแม่ว่ากลับญี่ปุ่นได้แล้ว

ทั้งคู่เลยคุยกันเลยว่ายังไงกันดี
เราจะอยู่เมืองไทยหรือบินกลับไปญี่ปุ่น

ตัดสินใจบินกลับไปญี่ปุ่นเพื่อลาออก

เพื่อจะกลับมาอยู่เมืองไทย โอ้โหสุดยอด ค่ะ
น้องชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราก็ติดต่อคุยกับทั้งคู่นะคะ ครับ
ทั้งคู่ก็ไม่ได้ทำงานเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวหรืออะไรนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ลาออกจากงานที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เดี๋ยวจะทำธุรกงธุรกิจอะไรในเมืองไทย
แล้วก็จะเรียนภาษาไทยให้มากขึ้นครับ
แล้วเขา ทั้งคู่ ก็บอกว่าเอา จริงมันก็ไม่ ง่ายหรอก ใช้ ถูกกับที่เป็น เที่ยว นะ
การตัดสินใจลาออกจากงานมาอยู่ประเทศไทยอะไรแบบนี้

ใช่พี่อุ๋ยแต่เขาบอกว่าก็เขารักทุกอย่างที่เมืองไทย
อาหารไทยภาษาไทยสถานที่ท่องเที่ยวไทย
อากาศบรรยากาศและสำคัญมากเลย
คนไทยคนไทยมีน้ำใจ
ชอบอาหารไทย
และก็ได้มีเพื่อนคนที่สำคัญที่เมืองไทย
หมายถึงว่ามีเพื่อนที่เมืองไทยเยอะขึ้นด้วย
แล้วก็ชอบอาหารไทยใช่ไหมคะ

คะ 何好き？あ。
แช่ชอบส้มตำ

ผัดผงกะหรี่ อ่า ผัดปูผง กะหรี่ ปูผัดผงกะหรี่ เอาโรโรนารันโรตี ยำ ทะเล

ในเมืองไทยชอบจังหวัดไหนที่สุด อ๋อมีหลายที่เน
ฟังแล้วก็ชื่นใจ นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ ถ้าชอบดนตรีไทยนี่ ฟังดนตรีแบบคนไทยนักร้องไทยศิลปินไทย ชวนมาไทยรัฐทีวีไหม นี่พฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ จะชวนมาดูใช่ไหมคะค่ะ